ส่วนข่าวนี้ที่เมื่อวานเราเล่าไปนะคะพี่น้องยิงกันเกือบตาย
ดวนปืนกันหน้าบ้านอะอืมน้องคนเล็กสงสัยว่าพี่อะ
แต่พุบเงินชาปนกิจศพแม่เอาไปใช้เองคนเดียว
ก็เลยทะเลาะกันเคยทะเลาะกันมารอบหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยแค่ทะเลาะแต่รอบสองเนี่ยทะเลาะกันถึงขั้นต่างฝ่ายต่างหยิบปืนออกมา
แล้วดวนปืนยิงใส่กันเจ็บทั้งคู่นะคะสาหัสทั้งคู่ค่ะ
เพราะว่ากระสุนฝังในหมดเลยวันนี้เราลงไปตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านนาหลวงในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปถึงเนี่ยก็เห็นในวอนก่อนเลยนะคะ อันนี้อภิชาตินะ
อภิชาติเนี่ย โดนยิงจมกองเลือดอยู่กลางถนนเลย
กระสุนฝังในโดนยิงเข้าชายโครงขวาค่ะส่วนในวอนพี่ชายเนี่ยถูกยิงเข้าที่หัวเข่าขวานอนอยู่ที่บ้านพักนะคะ
สภาพคือจมกองเลือดทั้งคู่แบบนี้เลย เจ้าหน้าที่เนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จก็ต้องพาทั้งพี่น้องอะ
ขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเพราะว่ากระสุนฝังในกันทั้งคู่ เราส่งคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ
เขาบอกว่าตรงพื้นที่เนี่ยก็มีเชือกสีแดงกั้นพื้นที่เกิดเหตุเอาไว้ ในบ้านลักษณะก็เป็นบ้านแบบนี้เลยค่ะ
มีแคร่ไม้ไผ่ แล้วก็มีปืนไม้ยาวทำด้วยไม้วางอยู่ด้วย นี่ค่ะ
ใกล้กันยี่สิบเมตรก็เป็นกระท่อมไม้ไผ่อีกอันนึงนะคะมีคราบเลือดเต็มกระท่อมเลย
แล้วก็มีรองเท้าแตะติดคราบเลือดอยู่ด้วยซึ่งกระท่อมที่มีเลือดเนี่ยเป็นของตัวน้องชายก็คือนายอภิชาติ
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลย
เพราะตอนเกิดเหตุเป็นเวลากลางวันชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านเขาออกไปทำไร่ทำสวนกันหมด
แต่พอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยมีชาวบ้านก็วิ่งไปแจ้งก็เลยรีบกลับมาดู
เพราะกลัวภรรยากับลูกที่บ้านอาจจะโดนลูกหลงบาดเจ็บไปด้วย พอมาถึงก็เห็นสภาพ
ตัวน้องก็คืออภิชาติอภิชาติเนี่ยนอนกองอยู่ที่พื้นแล้ว
ส่วนพี่เนี่ยร้องอดโอยอยู่ในบ้าน ส่วนตัวรู้จักกับทั้งคู่
วอนพี่ชายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีพูดจาดีใจเย็นสุภาพแล้วก็ทำงาน
ส่วนนายอภิชาติคนน้องเนี่ย เป็นเพื่อนกับเขาด้วย
เป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวอารมณ์รุนแรง
เขาเองที่เป็นเพื่อนยังไม่ค่อยอยากจะสูงสิงเท่าไหร่เลย
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านหลายคนพูดบอกว่าทั้งคู่ทะเลาะกัน
แล้วนายอภิชาติคนน้องเนี่ยเป็นคนเริ่มยิงก่อนจากนั้นพี่ชายถึงได้ยิงสวนกลับมา
พี่น้องสองคนนี้เขาก็อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันก่อนที่แม่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย
วอนตัวพี่เนี่ยอยู่กับแม่ส่วนน้องชายเนี่ยนอนในกระท่อมไม้ไผ่
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันตามภาษาพี่น้องอยู่แล้ว
แต่พอแม่เสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อนไม่รู้ว่าไม่มีคนห้ามแล้วหรือยังไง

ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนก็บอกนะคะว่าตอนเกิดเหตุไม่เห็นเหตุการณ์
แต่หลังจากที่เขาดวนปืนกันเสร็จแล้วเขากลับเข้ามาบ้านเนี่ย
เอ้าเห็นสองคนพี่น้องนอนจมกองเลือดกันอยู่
ก็เลยรีบถ่ายคลิปแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มารับค่ะ
อย่างที่เพื่อนบ้านคนแรกบอกพี่น้องคู่นี้ปะทะคารมกันบ่อยมาก
ยิ่งพอแม่เสียไปแล้วนะยิ่งบ่อยยิ่งทะเลาะกันรุนแรง
เท่าที่ได้ยินมาส่วนใหญ่ประเด็นทะเลาะก็จะเป็นเรื่องของที่ดินกับทรัพย์สิน
อันนี้น่าจะมาเกิดความรุนแรงเพราะว่ามาคุยเรื่องที่ดินหรือว่าทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ไม่มีใครยอมใครครับผม แล้วก็เกิดเรื่องยิงกันขึ้นมา
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่านะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถตระเวนขายน้ำผึ้งป่าในหมู่บ้าน
ถึงจุดเกิดเหตุเห็นในวอนพี่ชายนั่งอยู่หน้าบ้านก็เข้าไปถามบอกเอาน้ำผึ้งไหมจะขายน้ำผึ้ง
แต่ว่านายวอนไม่ซื้อ ระหว่างนั้นเนี่ยก็เห็นว่านายวอนมีปากเสียงกับน้องชายคือนายอภิชาติ ต่างคนต่างถือปืนกันทั้งคู่
ขี่หนีไปก่อนดีกว่าเลยก็ขี่จักรยานออกมาถึงถนนนะคะ
พอขี่ออกมาถึงถนนเท่านั้นแหละเสียงปั้งปั้งก็ดังขึ้นมา
กลายเป็นว่าดวนปืนกันไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางด้านของพี่น้องคนเจ็บนะคะเป็นพี่น้องคนที่ห้าค่ะ
บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตรก็บอกว่า
ครอบครัวมีพี่น้องกันหกคนเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้ว
นายวอเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตส่วนนายอภิชาติเป็นน้องชายคนเล็ก

เมื่อวานตอนเกิดเหตุเธอไม่อยู่บ้านไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเมือง
ถึงบ้านก็ตอนสักเที่ยงชาวบ้านก็วิ่งเลยบอก
เอ้ยไปดูหน่อยไปดูสองพี่น้องมันฆ่ากันแล้ว
ชาวบ้านวิ่งมาบอกแบบนี้เลยเธอก็ตกใจค่ะรีบขับรถไปดู
ก็เห็นว่าสองคนนอนจมกองเลือดแล้วอะค่ะคนนึงก็พี่คนนึงก็น้อง
เมื่อคืนนี้เธอไปเยี่ยมตัวน้องชายที่โรงพยาบาลมา
เห็นบอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วบอกแค่ว่าทะเลาะกับพี่มีปากเสียงกัน
แล้วก็เลยหยิบปืนมายิงแต่ไม่ยอมบอกว่าทะเลาะเรื่องอะไร
ส่วนพี่ชายเธอก็ไปเยี่ยมมาแล้วนะคะอาการก็ดีขึ้นแล้วเช่นเดียวกัน
ประเด็นที่ชาวบ้านบอกว่าปมเหตุคือเรื่องเงินชาปนกิจศพแม่

โดยน้องคนเล็กหาว่าพี่ชายเนี่ยเอาเงินชาปนกิจศพแม่ไปคนเดียว
ในฐานะลูกคนหนึ่งของแม่เหมือนกัน
ขอยืนยันนะคะว่าไม่จริงเลย เงินจำนวนนั้นน่ะจะไปอยู่กับพี่ได้ไง
ในเมื่อมันอยู่ในมือเธอเธอเป็นคนถือเธอเป็นคนถือเงินค่าจัดงานศพแม่เอง
แล้วไอ้เงินนั้นเนี่ย คือต้องบอกว่าเธอเอาไปใช้ในเรื่องของงานศพแม่เรียบร้อยแล้ว
เพราะงานศพแม่เนี่ยหมดเงินไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ก็มีเงินห้าหมื่น
รวมกับเงินที่ชาวบ้านใส่ซองมาช่วยด้วย
เงินชาปนกิจแม่บอกไว้ตรงนี้พี่น้องห้าคนไม่มีใครได้ไปเพราะใช้จัดงานไปหมดแล้ว
แถมในวอนพี่ชายน่ะยังให้เงินส่วนตัวกับเธอมาช่วยงานศพแม่อีกหนึ่งหมื่นบาทด้วย
ก็ยืนยันว่าสองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องชาปนกิจศพแม่แน่
แต่ปกติทั้งคู่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนกันอยู่แล้ว
เลยอาจจะพูดอะไรสักอย่างที่มันไม่เข้าหูกันแล้วก็เลยตีกันหรือเปล่า แต่เงินชาพนจิตนั่นก็อ้ายผู้ใหญ่จะไม่ได้จับ เพราะว่าเงินชาพนจิตนี่ก็เฮ็ดก็ก็ก็ยายเป็นคนเสียก็จริง แต่มาเอาเงินนำเฮาไป
เสีย แต่เขาก็บ่ได้ถึงกำอำนาจอีหยังว่าที่จะใช้เงินตรงนี้ แต่เขาสิได้เอาเงินฌาปนกิจว่าคือให้อ้ายผู้ใหญ่หรือว่าให้น้องผู้น้อย มันจะบ่มีให้เขา เพราะว่าเฮาบ่พอ เออเออมันจัด
ในเมื่อแลกลูกปืนกันคนละนัดดวนปืนกันแบบนี้ก็โดนข้อหากันไปทั้งคู่เลยนะคะ
ข้อหาคือพกพาอาวุธปืนยิงปืน
ส่วนข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยอันนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้ง
บอกว่าขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายคนเจ็บทั้งสองคนนั่นแหละ
ว่าต่างคนต่างจะแจ้งข้อหานี้ไหม นะคะ ครับ
ส่วนอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์สองกระบอกนี้ตำรวจยึดไว้เป็นของกลางเรียบร้อยแล้วค่ะ